ติดตามความพร้อมโค้งสุดท้ายของทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับที่
เตรียมขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับทางเจสซี่โรดริเกสในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะ
ขยับเวลาการถ่ายทอดสดขึ้นมาเวลา เก้าโมงสิบห้านาทีนะครับจากเวลาเดิมที่
ก้าโมงครึ่งก็ติดตามกันได้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนั่นเอง
เมื่อวานนี้ความพร้อมโค้งสุดท้ายนะครับ มีการจัด ชกชั่งน้ำหนักกันนะครับ
ระหว่างเจสซี่โรดิเกสนักชกชาวสหรัฐเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก
ชั่งน้ำหนักกับทางเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ผลการชั่งน้ำหนักทั้งคู่ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอนด์เท่ากันนะครับ
ก็ถือว่าอยู่ในพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ หลังการชั่งน้ำหนักเจ้าแหลมก็บอกนะครับว่า
โรดูเกสยังไม่ค่อยกล้าสบตาเท่าไหร่นะครับในการชั่งน้ำหนักแล้วก็รูปร่างของโรดูเกสนั้นดูบางกว่าเขาด้วย
เพราะว่าไม่ใช่มวยพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์โดยธรรมชาตินะครับ แต่ก็ไม่ได้ประมาท
สภาพร่างกายตอนนี้สดชื่นไม่มีกังวลหรือว่าเครียดแต่อย่างใดนะครับส่วนกำลังใจตอนนี้ก็ดีมากๆที่ผ่านมาได้คุยกับภรรยาแล้วก็ลูกชายอยู่โดยตลอดนะครับ
ตอนนี้ก็ร่างกายผมเกินร้อยครับผมจิตใจก็ดีครับผม น้ำหนักก็ไม่มีปัญหาด้วยครับผม
คุยกับจ๋าแล้วก็ลูกครับผม ครับผม คุยกับลูกชาย ลูกชายชื่ออะไรครับ
น้องมีตังค์ครับ น้องมีตังค์ ครับ เป็นไงครับซนไหมครับ
ก็ดื้อดื้อครับผม ซนครับผม ครับ ซนมากนะครับ
ส่วนทางด้านเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับก็บอกว่าเจ้าแหลมพร้อมเต็มที่แล้วทุกอย่าง
ไม่มีปัญหาไฟต์นี้โรดริเกสต้านทานความแข็งแกร่งแล้วก็ประสบการณ์ที่เหนือกว่าไม่อยู่แน่นะครับ
ก็ โรดริเกสเองก็คงต้องกลับไปชกในรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ตามที่ตั้งใจไว้หลังจบไฟต์นี้เลยนะครับ
ชั่วโมงนี้มั่นใจเจ้าแหลมนั้นถึงชนะน็อกเจสซี่ได้เลยนะครับ
ยิ่งเจสซี่กล้าเดินเข้าแลกด้วย
ยิ่งจะโดนน็อกเร็วมากขึ้นนะครับ
แล้วนอกจากนั้นเองทางผู้จัดก็แจ้งมาแล้วนะครับว่า
เจ้าแหลมนั้นได้ขึ้นชกอยู่มุมแดงนะครับ
ซึ่งเป็นมุมที่วงการมวยของไทยนั้นชอบ

ส่วนความกังวลเรื่องกรรมการโดยรวมมีแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
ตามปกติแล้วถ้าแข่งที่รัฐไหน
ก็จะใช้กรรมการรัฐนั้นนะครับ
เขาคงใช้จังหวะฝีมือเพราะว่าคงไม่ กล้า
ที่จะแลกบัตรกับแหลมเพราะก็รู้กิติศัพท์ดีแล้วว่า
แหลมเคยน็อกโรมันกอนซาเลส
ชนิดโป้งเดียวจอดมาแล้ว
ด้วย คงใช้จังหวะฝีมือยับแล้วหนีวนออก กรรมการเชื้อสายจากเม็กซิโกมาหรือไม่นั้น ไม่แน่ใจครับ
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้
อเมริกานะครับเขาเป็น เขาใช้กรรมการของแต่ละรัฐ
ต่อยที่รัฐ เท็กซัส
ในเวลานี้ก็เป็นกรรมการของรัฐเท็กซัส

ก็ออกมายอมรับก่อนการชกนะครับว่า
ไฟล์นี้นั้นจะแตกต่างกับจากครั้งก่อนที่พบกับทางด้านคาร์ลอสคูเอดัสนะครับ
เพราะรู้ว่าการชกครั้งนี้จะเป็นงานที่ยากเพราะศรีสะเกษนั้นเป็นนักชกที่แข็งแกร่ง
นอกจากนั้นก็ยังพูดถึงสองจุดแข็งของเจ้าแหลมนะครับ
แล้วก็วิธีที่จะเอาชนะอีกด้วยว่าศรีสะเกษนั้นมีพลังและความอึดที่จะยืนระยะได้จนครบ สิบสอง ยกนะครับ
แม้ว่าด้วยวัยของเจ้าแหลมตอนนี้อาจจะไม่ใช่นักสู้คนเดิม
แต่ก็กำลังเตรียมตัวสำหรับการเจอกับศรีสะเกษคนเดิมที่เคยเอาชนะทางด้านโรมันกอนซาเลสอดีตแชมป์โลก
ก่อนที่ศรีสะเกษจะแย่งเข็มขัดสมัยที่สองในปี สองพันสิบเจ็ด ได้ถึงสองครั้งนะครับ
โดยจะอาศัยการชกที่ชาญฉลาดเพื่อเอาชนะศรีสะเกษให้ได้นะครับ
ส่วนควันหลงก่อนการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับแมชรูมได้ จัดการแข่งขันนะครับ
แต่ว่าดันลืมเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ครับแล้วสุดท้ายแล้วเจ้าตัวเนี่ย
นะครับทางเจสซี่แบมโรดริเกสแฟนมวยชาวไทยก็แซวเจสซี่
โรดริเกสนะครับว่าเป็นลางไม่ดีซะแล้วก่อนที่จะขึ้นชกกับ
เจ้าแหลมในวันพรุ่งนี้นะครับ ไปดูสถิติการชกกันหน่อยครับ
ระหว่างเจสซี่โรดิเกสปะทะกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
นะครับ สถิติของเจสซี่ก่อนนะครับเจสซี่นั้นวัย ยี่สิบสอง
ปีชกอาชีพมาสิบห้าไฟล์ด้วยกันจำนวนยกหกสิบสองยกนะครับ
แล้วก็เอาชนะไปสิบห้าชนะชนะน็อกได้สิบนะครับเปอร์เซ็นต์
ชนะน็อกอยู่ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนการชิง
แชมป์โลกนั้นทางเจสซี่ชกมาหนึ่งไฟล์นะครับก็ชนะ
ไปได้หนึ่งไฟล์ด้วยกันขณะที่ทางด้านเจ้าแหลมศรี
สะเกตนครหลวงโปรโมชั่นนะครับอายุสามสิบห้าปีแล้วชก
อาชีพมา ห้าสิบหก ไฟต์จำนวนยก สองร้อยสามสิบเจ็ด ยกนะครับ
แล้วก็เอาชนะไป ห้าสิบ ครั้ง ชนะน็อกได้ สี่สิบสาม ไฟต์
แล้วก็แพ้ห้าแพ้น็อกไปสองนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ชนะน็อกอยู่ที่
เจ้าแหลมนั้นชิงแชมป์โลกมาแปดไฟต์ด้วยกันก็ชนะไปหกแล้วก็แพ้สอง
พรุ่งนี้แล้วนะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกับทางเจ้าแหลมกันได้นะครับ